พาไปดูสกูลพิเศษนะคะละครในสวนฝันค่ะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในมหรสบนะคะในงานสมโพธินะคะในพระราชพิธี
บรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ

นักแสดงและผู้กำกับจะเป็นใครกันบ้าง
ไปชมสกูลพิเศษชิ้นนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
วันผ่านปีเป็นร้อยเป็นพันบทละครภาพยนตร์และเพลงจากยุครัชกาลที่ห้า
ไล่เรียงมาถึงยุคสมัยรัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สิบ
ทุกเรื่องราวความประทับใจจะถูกร้อยเรียงเป็นการแสดงละคร
ในสวนฝันชุดถวายใจพักองค์ราชัน
ซึ่งเป็นหนึ่งของการแสดงมหรสบสมโพธิ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
โดยครั้งนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรม
สำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย
ร่วมกับมูลนิธิสาราเฉลิมกรุง
ดำเนินการจัดการแสดงละครชุดนี้

โดยมีดาราชื่อดังอย่างเบิร์ดทงชัย
มาร่วมแสดงและขับร้องเพลงพิเศษ
เพื่อถวายความจงรักพักดี
ร่วมกับศิลปินชั้นนำอย่างโป๊บธนวัฒน์
เบลล่ารานีกบทรงสิทธิ์จิ๊บวสุ
รัฐกล้าวอมรดิตและนักแสดงอีกกว่าหนึ่งร้อยชีวิต
และแน่นอนงานชิ้นนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนทำด้วยหัวใจ
โดยศิลปินแห่งชาติพ่ออีสุประวัติ
ขอรับหน้าที่ผู้กำกับการแสดง
ซึ่งเปิดใจว่าถือเป็นบุญล้นกล้าวล้นกระหม่อม
ที่ได้ถวายงานเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินของเมืองไทย

เพราะว่าด้วยหน้าที่ของศิลปินแห่งชาติ

เมื่อได้รับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติ

เรามีหน้าที่ที่จะต้อง
ช่วยเหลือประเทศชาติในอาชีพของเรา

แผ่นดินที่เรายืนอยู่นี้
เป็นของพระองค์ที่ได้ดูแลมาตั้งแต่
รุ่นรุ่นปฐมบรมวงศ์จักรี
คงชื่นใจไปเป็นชาติชาติเลยครับ
สำหรับการแสดงกว่าสองชั่วโมง
บนเวทีใหญ่ณท้องสนามหลวงในครั้งนี้

เพราะละครดังที่เรารู้จัก

จะถูกนำเสนอผ่านบทเพลงเพราะ

อย่างนกสินใจหนูนาหนึ่งธิดา

และความจงรักภักดีของประชาชนชาวไทย
ต่อองค์บูรพมหากษัตริย์ของไทยเรา

แต่นักแสดงวัยรุ่นอย่างหนูนาหนึ่งธิดา

และเนสนิสาชนที่มารับบท

จากละครอมตะคู่กรรม

ทุกคนต่างตั้งใจซักซ้อมอย่างเต็มที่
ปลื้มใจมากค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบว่า
ตั้งแต่รุ่นแม่จนถึงรุ่นเรา

ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากไม่ใช่เกียรติแค่ตัวอาร์มนะ

เพราะว่านี่คืองานใหญ่ของประเทศชาติเลยนะ ค่ะ

เพราะว่ามันเป็นบทที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว
ว่าเรื่องเป็นยังไงตัวละครเป็นยังไง

ละครในสวนฝันชุดผสานใจพักถวายองค์ราชัน
ประพันธ์โดยประพัดสอนเสวิกุล
ศิลปินแห่งชาติและชุติมาเสวิกุล
กำกับลีลาโดยสุธีศักดิ์พักดีเทวา

ควบคุมวงโดยปไทยวิจิตเวชการ
และวงดนตรีไทยวงโรหิตาจน
ซึ่งควบคุมโดยสุรพงศ์โลหิตาจน
ประชาชนชาวไทยเตรียมพบกับบทบาทการแสดง
จากศิลปินชื่อดังคับข้างและทีมงานชั้นครู
ที่ตั้งใจผลิตงานชิ้นนี้อย่างสุดความสามารถ

เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้
โดยสามารถติดตามข่าวสารจากทางกระทรวงวัฒนธรรม
และมูลนิธิศาลาเฉลิมกรุง ค่ะ ค่ะก็วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ ก็ไปชมกันได้นะคะ มีที่นั่ง หกพัน ที่นะคะ ที่ท้องสนามหลวงค่ะ ตรงฝั่งทางด้านใต้นะคะ ก็ติดตามดูได้กับบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยแหละค่ะ ใช่